คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะเรื่องโควิด
น้องวัยสองขวบกว่าเนี่ยคือเขามีไข้ขึ้นสูง
แล้วเสร็จแล้วคุณแม่ก็ต้องพาไปส่งโรงพยาบาลกลางดึกนะตีสอง
ปรากฏว่าตรวจว่าน้องเป็นโควิดรักษาตัวอยู่ถึงประมาณสักไม่ถึงสิบโมงเช้าค่ะ
น้องก็เสียชีวิตทีนี้ประเด็นนี้มันมีความดราม่า
ตรงที่ว่าพอมาถึงที่วัดแล้วเนี่ยจะเอาน้องเนี่ยเอาร่างเนี่ย
ขึ้นเมนนะโอ้โหเสียงร้องระงมวัดเลยจริงค่ะ

เนี่ยค่ะหลายคนเห็นภาพนี้ก็บีบหัวใจนะคะ

นำร่างของน้องน้ำสองขวบเก้าเดือนเอง
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสิงคูยางค่ะที่ลบบุรี

ครอบครัวบอกเลยนะว่าน้องป่วยแบบมีไข้ขึ้นสูงตัวร้อน
พ่อแม่เช็ดเนื้อเช็ดตัวแล้วให้กินยาก็แล้ว
อาการไม่ดีขึ้นเอาส่งโรงพยาบาลกลางดึกเลยตอนตีสอง
พอสิบโมงเช้าน้องเสียชีวิต

คิดเลยว่าโควิดจะพรากน้องไปเร็วแบบนี้

บอกว่าช่วยกันสื่อสารถึงความรุนแรงของการติดโควิด
ให้คนทั่วไปได้ทราบหน่อยเถอะอันนี้ญาติเขาโพสต์นะ
เพราะว่าทุกคนจะได้ตระหนักแล้วก็ลดการสูญเสีย

น้องเองไม่เคยไปที่เสี่ยงเลยก็แค่วิ่งเล่นตามภาษาเด็ก
ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องได้รับเชื้อมาจากที่ไหนนะคะ
ส่วนทางด้านอธิบดีกรมควบคุมโรค
ก็พูดถึงกรณี การติดเชื้อ โควิด ซ้ำรอบ เรียนท่าน ผู้ฟังผู้ ชมด้วย

จากที่คุณพิธาออกมาชี้แจงว่าติดโควิด
ซึ่งทางคุณหมอโอภาษย์บอกว่า
จริงสามารถติดเชื้อซ้ำได้ถ้าเกิดต่างสายพันธุ์
อย่างสมมุติรอบแรกติดเดลต้ารอบที่สองก็ติดโอมิครอนซ้ำได้เหมือนกัน
ซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องใหม่นะหลังเอ่อ
มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้หนึ่งในแสนหรือว่าหนึ่งในล้าน
ยังไงก็ตามค่ะใครที่เคยติดโควิดแล้ว
อย่าเพิ่งชะล่าใจว่าเฮ้ยฉันมีภูมินะฉันไม่ติดอีก
ทำตัวเสี่ยงเพราะว่ามีโอกาสติดรอบสองได้เหมือนกัน
ยังไงก็ต้องดูแลตัวเองดีนะคะ